เมื่อกี้ได้ดูเรื่องของการไปเที่ยวแล้ว
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดเราไปเที่ยวเป็นครั้งเป็นคราว
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากพักผ่อนโดยการที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบเต็มนะคุณ

แล้วก็มีธรรมชาติโอบล้อมเหมือนมีวรรณอุทยานส่วนตัวคุณ

แบบนี้เลยแนะนำค่ะคอนโดที่นี่เลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณอาริยาที่จะซื้อให้พวกเรา

แต่มาฟังกันก่อนว่าที่นี่ดียังไง
โดยซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ดธงชัยมะอินไตนั่นเองค่ะ
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มเป้าหมาย

ต้องการที่พักสำหรับการพักผ่อนแบบพักจริง

อย่างที่บอกค่ะที่นี่คือทางเลือกที่ดี

แตกต่างด้วยพื้นที่สีเขียวสวยงามขนาดใหญ่
เหมือนมีวรรณอุทยานส่วนตัว
แล้วก็โอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่กว่า สี่หมื่น ต้นนะคุณ

ยังมีอุโมงต้นไม้ยาวสี่กิโลเมตร
ทะเลสาบอีกเจ็ดแห่งลู่วิ่ง
และก็ทางเดินจักรยานยาว ห้า กิโลเมตร

สัมผัสทัศนียภาพที่สวยงามของขุนเขา

คะจี้กงอะไรไปได้หมดเลย
แล้วก็เริ่มเปิดขายเฟสสองแล้วนะคะวันนี้
พร้อมกับสามารถที่จะไปพบกับ

ไปกันได้เลยที่งานสยามภารกอน
จะจัดงานขึ้นวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ

เตรียมไปได้เลยเจอกันได้ที่ชั้นหนึ่ง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมทางเลือก
สำหรับบางคนนะทำงานมาเหนื่อย
อยากพักผ่อนแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์
อยากมีเหมือนบ้านพักต่างจังหวัด

จะได้ไปตากอากาศแบบนี้ได้นะครับ